วันนี้ตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหาที่ฆ่าติวเตอร์หนุ่มนะครับ
แล้วก็อำพลางศพด้วยการยัดไว้ใต้ท้องรถแท็กซี่
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ต้องหาบอกว่าทำไปเพราะเหตุหึงหวง
โดยอ้างว่าโมโหผู้ตายที่ได้พูดถึงเรื่องการแย่งคนรักไปได้

หึงหวงครับ โกรธแค้นหึงหวงครับ ไม่ไม่ วางแผนนานไหมเอ่ย
ได้วางแผนอะไรไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยครับ
ก็โทรไปเรียกเฉยๆเลยครับ มีการพูดคุยอะไรกันก่อนไหมคะ ก็คุยนิดหน่อยครับ
ครับผม ครับ มีการบอกให้เลิกกับแฟนสาวเราก่อนไหมหรือว่า
มาบอกเอาวันเกิดเหตุแล้วครับ แล้วเขายอมที่จะเลิกไหม?

คือทะเลาะกันเหรอครับหรือว่าไง ก็ประมาณนั้น
แรงไหมครับไม่รุนแรงไม่รุนแรงครับ
คำสารภาพของสุรสิทธิ์จันทวงศกุล
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนายนัทวัฒน์เพียงสกุล
ติวเตอร์หนุ่มที่เขาอ้างว่าผู้ตายแย่งคนรัก
คบมานานกว่าสิบปีของตัวเองไป
ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาทะเลาะกับแฟนสาวและเลิกรากันไปเพียงหนึ่งเดือน
แต่สุดท้ายจึงรับรู้ว่าคบอยู่กับผู้ตาย
จึงลงมือค้นหาเบอร์โทรศัพท์ของผู้ตาย
และสวมรอยว่าต้องการเรียนพิเศษ
ก่อนจะนัดแนะกันมาที่ห้างแห่งหนึ่งฝั่งธนบุรี

ผู้ต้องหาจึงเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา
ก่อนที่จะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
จนสุดท้ายจึงตัดสินใจปลิดชีพของผู้ตายทิ้ง

เพราะเขาด่าว่าเขาว่าผมเขาบอก

ครับมันแถวบ้านครับ วันนั้นหลังจากที่เขาพูดเรายิงเลยไหม ก็
ใช่ครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้เหมือนกัน ครับ คือเราจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเตรียมมาเพื่อที่จะฆ่าเขาใช่ไหมครับ

จากข้อมูลการสืบสวนพบว่าเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน
ผู้ต้องหาพยายามหาเบอร์โทรศัพท์ของผู้ตายอยู่หลายต่อหลายครั้ง
และเมื่อหาได้จึงนัดแนะกับผู้ตายโดยหลอกว่าตัวเองต้องการเรียนพิเศษ
แต่เมื่อผู้ตายมาถึงผู้ต้องหาเรียกให้ผู้ตายขึ้นไปนั่งคุยกันภายในรถ
ก่อนจะเริ่มมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
จนสุดท้ายผู้ตายตัดสินใจหันหลังและพยายามลงจากรถ
แต่ผู้ต้องหาตัดสินใจใช้ปืนยิงไปที่หัวของผู้ตายหนึ่งนัดจนแน่นิ่ง
ก่อนที่กลางดึกของคืนวันที่เก้าพฤศจิกายน
ตัวของผู้ต้องหาจึงนำรถของผู้ตายใส่ศพมาจอดทิ้งไว้ภายในซอยประชาชื่นสี่จำนวนหนึ่งคืน
จากนั้นช่วงค่ำของคืนวันที่สิบพฤศจิกายน
ผู้ต้องหาจึงเอาศพของผู้ตายไปอำพลางไว้ใต้รถแท็กซี่คันดังกล่าว
เขาบอกเขาไม่ได้เจตนาที่จะฆ่าแต่ก็ เป็นด้วยความหึงหวง นะครับ
ก็เลย บันดาลโทษะไปใช้ปืนยิงไปหนึ่งนัด นะครับ
ในจังหวะที่ผู้ตายหันหลัง หรือกำลังจะลงจากรถ
ขณะที่พูดจากันไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเท่านั้นเองครับ
แม้ว่าคดีนี้จะถือเป็นคดีที่ไม่มีความลึกลับและซับซ้อน
แต่พฤติการของผู้ต้องหาถือว่าอุกอาจ
เพราะกล้าก่อเหตุแม้กระทั่งใจกลางเมือง
อีกทั้งยังเอาศพมาอำพางซ่อนเร้น
จนสุดท้ายตำรวจพบศพและจับกลุ่มตัวได้ยังไม่มีท่าทีสะทกสถาน
โดยตัวของผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหานัก
คือทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและซ่อนเล้นอำพลางศพ
พร้อมคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลทันที
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน